มาเป็นประเด็นคนวิภาควิจารณ์เยอะมากเลย
เมื่อผอเปลี่ยนสนามบอลของโรงเรียนให้กลายเป็นสนามกอล์ฟ
คนก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
ให้เด็กปีนขึ้นไปไปติดไฟสปอร์ตไลท์อย่างนี้
เออแล้วพ่อแม่ส่งเด็กมาเรียนนะเท่านั้นไม่พอค่ะ
ถ้าเกิดเด็กคนไหนอยากเตะบอลใช่ไหม
ก็ไปไปเตะสนามอื่นสิสองโลเอง
ไกลจากจุดนี้สองโลเอง สองกิโล
นี่ที่ให้คุณผู้ชมดูภาพที่เห็นอยู่ข้างบน
ที่ปีนปีนเสาติดสปอร์ตไลท์น่ะเด็กนักเรียนนะคุณผู้ชม
แล้วก็บอกว่าผอโรงเรียนชอบกอล์ฟ
ใช้สนามฟุตบอลทำเป็นสนามกอล์ฟ

แต่ก็มีพักพวกตัวเองมาเล่นกอล์ฟมาตีกอล์ฟ
ตอนย้ายมาใหม่ก่อนจะสร้างสนามนะ
เอาเสาประตูฟุตบอลมาเชื่อมติดกัน
คือเหมือนกับไม่ให้เด็กมาเล่นบอลตรงนี้
ทีนี้ก็ให้เด็กปีนปีนเสาไฟไปติดตั้งสปอร์ตไลท์

พ่อแม่ก็ตั้งคำถามสิ

ฉันไม่ได้ส่งลูกฉันให้ไปเป็นแรงงาน
เทปูนไปติดตั้งไฟสปอร์ตไลท์
แล้วปีนขึ้นไปข้างบนมันเสี่ยงอันตราย

ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้น
ก็ได้รับผลกระทบนึกภาพตามนะคุณผู้ชม

มันกระเด็นไปโดนบ้านชาวบ้าน
ถ้าเกิดไปโดนหัวโป๊กเดียวแตกนะจ๊ะ

คือจริงเรื่องของการขึงตะข่ายอย่างที่ดอมบอกนะ

หนึ่งในหลายข้อที่ทางโรงเรียนออกมาชี้แจง
เกี่ยวกับการหาแนวทางหามาตรการป้องกัน
อันนี้คือตอนที่เอาโกฟุตบอลมาเชื่อมติดกัน

ทีนี้ค่ะโรงเรียนมีการออกหนังสือต่างมา
มาชี้แจงทั้งหมดหกข้อ ยาวเลยนะ ครับ
คือเขาก็บอกแหละบอกว่าขอบคุณในความห่วงใยลูกหลาน

เพราะว่ามันมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะใช่ไหม
ทีนี้ หก ข้อเนี่ยเท่าที่น้ำแข็งไปอ่าน

คือเขาบอกว่าสาเหตุที่สร้างสนามกอล์ฟตอนนี้
เด็กมัธยมมันมีหลักสูตรกอล์ฟเบื้องต้นไง
แล้วกอล์ฟน่ะก็ถือว่าเป็นกีฬาของคนรุ่นใหม่นะ
เจนแซดเนี่ยนะต้องปลูกฝังเยาวชนนะ

อันนี้ดีนะอันนี้ดีนะกีฬากอล์ฟเนี่ย
ใช่แต่ทีนี้ลองฟังต่อค่ะ
ส่วนเรื่องของการที่เด็กถ้าเกิดอยากเตะฟุตบอลล่ะ
ก็ไปที่สนามของทางอำเภอเรนูนครสิ
ห่างไปอีกแค่สองโลเอง
แล้วจะมาอ้างว่าเยาวชนติดยาเสพติด
ไม่มีสถานที่ออกกำลังกายเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวข้องกันนะ

คำว่าโรงเรียนก็เป็นสถานศึกษา
ก็มีหน้าที่จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ
รวมถึงเรื่องของลูกกอล์ฟ
ลูกกอล์ฟตกไปที่บ้านข้างเคียง
อันนี้ในที่เขาชี้แจงเขาบอกว่าต้องกราบขออภัยนะ
มันเป็นการฝึกเบื้องต้นก็อาจจะมีการกระเด็นข้ามรั้วไปบ้าง
เดี๋ยวทางโรงเรียนจะหาที่กำบังให้ปลอดภัย

เออเนี่ยค่ะเขาบอกแบบนี้
แล้วก็บอกว่าขอบคุณพี่น้องชุมชนประชาชนผู้นำ
ที่ให้ความสนใจห่วงใยในสถานศึกษาด้วย
ทีนี้พอมีคำชี้แจงออกมาแบบนี้

บอกว่ามันเป็นการฉวยโอกาสใช้งบโรงเรียนเนี่ย
มาเปลี่ยนแปลงสนองความต้องการของผู้บริหารสถาบันหรือเปล่า

อยากให้ต้นสังกัด เออไปตรวจสอบหน่อย ครับ
ต้องซื้อไม้กอล์ฟมาให้เด็กไว้ฝึกเยอะนะครับ

เพราะผมเชื่อว่าพ่อแม่หลายคนก็คงไม่มีสตุ้งสตางค์กันมาซื้อ
ไม้กอล์ฟถุงกอล์ฟให้เด็กได้ฝึกหรอกนะเวลานี้

เหมือนลูกฟุตบอลยืมไงยืมจากห้องพละมา
แต่ว่าต้องไปถามผู้ปกครองด้วยหรือเปล่า
อาจจะต้องไปสัมภาษณ์ผู้ปกครองหน่อยว่า

แล้วพวกเขาเนี่ยพร้อมหรือเปล่ากับการจ่ายค่าเทอม
เพื่อให้ลูกเรียนก๊อฟแล้วไม่รู้ได้ใช้จริงหรือเปล่านะ